ณเดชน์กับยายาเขาบอกห่างกันไม่ได้เลยคู่นี้ฟินเวอร์

ตอนวันวาเลนไทยว่าแอบนั่งจับมือกัน

ครัวเขายายาเขาก็ไปกับครอบครัวเขา
เขาคงอยู่กันด้วยกันตลอดเขาเบื่อนะก็เลยเออแยกกันไป

แยกแบบสักพักนึงแล้วก็เดี๋ยวมีเวลาก็มานัดเจอกัน
แต่เขาบอกว่าเฟสไทม์หากันตลอดเวลาจ้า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

เขียนมาแล้วเคี้ยวกลืนทุเลศ

ริงนางไปฝรั่งเศสไปหามา

ใช่ไหม อ๋อ ไม่รู้จักอะ

เออกระเป๋ากาม้าไงมีรีสอร์ทปากกากาม้ากระเป๋ากาม้า

เขาฝากซื้ออะไรมาให้กันหรือเปล่า
ณเดชน์บอกว่าเล็กๆน้อยๆซื้อของมาฝากเป็นเสื้อแจ็คเก็ต
แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาใส่คู่กันกับยาย่านะ
ส่วนยายาก็ซื้อขนมขึ้นชื่อจากที่ประเทศนั้นเนี่ยมาฝากอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ถามว่ามีโอกาสจะไปทริปไปคู่กันไหม

แต่ณเดชน์ก็บอกว่าแล้วอย่างเกาหลีล่ะ
ณเดชน์ ตอบบอกว่าถ้าน้องอยากไปผมก็ยินดีพาไปครับอืม
โอ๊ยหวานแหววมุ้งมิ้ง
เกาหลีไปทำอะไรซ้อมเต้นเหรอ
ไม่รู้สิ ไปเที่ยวสิครับพี่ม้าจะไปซ้อมเต้นทำไมซ้อมที่พระประแดงก็ได้ ครับผม นั่นแหละ แล้วก็เขาบอกว่ามีข่าวออกมาว่า
ยาย่าเนี่ยเป็นนางเอกแอ๊บแบ๊วแอบทำนมหลังๆก็เลยแอบแต่งตัวเซ็กซี่ขึ้น นะ แล้วน้องเขาก็เลยบอกอืม เอาโตแล้ว

แล้วเขาโตแล้ว เขาบอกยังไม่เคยน้องยายาบอกว่า
ยังไม่เคยเห็นกระทู้ข่าวนี้มาก่อนซึ่งจริงๆตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นคนแต่งตัวตามอารมณ์
บางวันก็รู้สึกเสื้อตัวนี้สวยอยากเซ็กซี่นิดนึง บางวันอยากหวานหวานๆบางวันอยากเท่ๆ แล้วก็เรื่องหน้าอกเนี่ยถ้าไป อ่า
ทำมาจริงเนี่ยนะคงไม่เล็กบันตะและตะแต่ขนาดนี้หรอกถ้าทำก็ต้องทำให้มันดูใหญ่ขึ้น อะไรเงี้ยถูกต้อง นะครับ
คนก็เมา กันไป น้องน่าจะเริ่มโตเป็นสาวนะพี่มาโอเค ใช่ แต่ต้อง confirm นะว่าทั้งคู่ทั้งณเดชน์ทั้งยาย่านะหนิงบอกเลยว่าเป็นคู่ที่แบบเราชอบเขาเขาเป็นเด็กมีมารยาท ครับผม เดี๋ยวปิดปากกาก่อนนะ เดี๋ยวพี่ม้าเมา น่ารัก เออค่ะ เหม็น